ว่าล่าสุดนักกีฬารัสเซียเนี่ยก็โดนแบนเพิ่มเติมอีกในการในการยกน้ำหนัก
นั่นทำให้โอกาสในการคว้าเหรียญของเราในการแข่งขันยกน้ำหนักเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับติดตามรายงานจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับถึงการเขียนถึงเรื่องนี้ว่า
แท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนอกเหนือจากการวางตำแหน่งของคนในการที่จะเล่นน้ำหนักไหนยกน้ำหนักไหนเนี่ยมันก็ต้องดูคู่แข่งด้วย
แล้วยิ่งมาโดนแบบนี้โอกาสรุ่นเหรียญของเรานั้นมีมากน้อยแค่ไหนครับ
ผลงาน สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง ในโอลิมปิกเกม สี่ ครั้งที่ผ่านมา
แสดงให้เห็นว่ายกน้ำหนักคือกีฬาที่สร้างความสุขให้กับชาวไทยมาโดยตลอด
โอลิมปิกเกม สองพันสิบหก นักกีฬาชาย ห้า คนและหญิง สี่ คนที่ดีที่สุด ถูกคัดเลือกสู่สังเวียน
พร้อมเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือการคว้าเหรียญมาฝากชาวไทยให้ได้อีกครั้ง
ทั้งหมดเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างหนักที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังจบศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถาน
ซึ่งความหวังสูงสุดยังคงอยู่ที่ประเภทหญิง ครั้งนี้สมาคมยกน้ำหนักตัดสินใจส่งนักกีฬาในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมร่วมแข่งขันถึง สอง คน
เนื่องจากประเมินสถานการณ์แล้วว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะคว้าเหรียญรางวัล
อีกทั้งในรุ่นนี้ไม่มีคู่แข่งจากจีนที่ตัดสินใจไม่ส่งนักกีฬา
รวมถึงแชมป์โลกจากอาเซอร์ไบจันที่โดนแบนจากการใช้สารต้องห้าม
ส่งผลให้เหลือนักกีฬาเพียงรายเดียวที่เป็นคู่แข่งของไทย
คือกัวชิงชุน จอมพลังจากไต้หวัน ที่สถิติข่มนักกีฬาจากไทยอยู่
และมีตัวสอดแทรกคือนักกีฬาจากโคลัมเบียเอกวาดอร์และโดมินิกัน
แต่สถิติยังเป็นรองอยู่พอสมควร ทั้งหมดที่กล่าวมาจึงเป็นโอกาสทองของสอง
มองคู่ต่อสู้ทั้งโลกแล้วก็มีอยู่คนเดียวคือไต้หวัน
เขามี หนึ่งร้อยสาม กิโลกรัมสแนท
แล้วก็มีร้อยสามสิบห้ากิโลกรัม clean jerk
ผมบอกว่าถ้าว่าเรามีสองร้อยสี่สิบกิโลกรัม

คนที่ได้สองร้อยสิบก็ต้องเอาเหรียญเงินไป

คือโสพิตาธนสารในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม
แม้ที่ผ่านมาจะไม่ได้ลงแข่งขันในรุ่นนี้เลย
แต่จากการฝึกซ้อมเคยทำสถิติได้สูสี

โดยมีเวียดนามและญี่ปุ่นอีกสองชาติเป็นตัวแปร

สมาคมก็มั่นใจว่าจะมีเหรียญรางวัล
และอาจจะเป็นเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทย

ขยับมาเล่นในรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัม
แม้จะต้องเจองานหนักทั้งจีนคาซักสถานและเกาหลีเหนือ
แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะคว้าเหรียญรางวัลกลับบ้าน

ถูกแบนเรื่องของการใช้สารต้องห้าม

แม้จะมีลุ้นเหรียญยากกว่าประเภทหญิง
แต่ก็มีโอกาสในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัม
จากสินเพชรกรวยทองและวิทูลมิ่งมูล
และในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมจากเจ้าก๊อตจตุภูมิชินวงศ์
ดีกรีอันดับสี่เมื่อครั้งที่แล้ว
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจัยของการเรียกเหล็ก
สถานการณ์ความกดดัน
ในวันแข่งขันรวมทั้งเสียงเชียร์

ทัพยกน้ำหนักไทยในโอลิมปิกครั้งนี้

มาฝากแฟนกีฬาชาวไทยให้ได้อีกครั้ง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน